ผลงาน ห้า ประตูในอาเซียนคัพขณะนี้ของธีรศิลป์แดงดาทำให้เขาเข้าใกล้การคว้าตำแหน่งดาวซัลโวสมัยที่
สาม แต่อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่เขาคว้าตำแหน่งดาวซันโว ทีมไทยจะพ่ายแพ้ในนัดชิงชนะเลิศทุกครั้ง
จนเป็นที่ร่ำลือถึงอาถรรพ์และโชคชะตาของเจ้ามุ้ยที่ไม่ประสบความสำเร็จ
อาจารย์พาทินีพัฒนกิจโชติเจ้าของคอลัมน์ดวงดาวของท่านทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และหนึ่งในเกจิในช่วงดูดวงกับอาจารย์นพไทยรัฐ ได้พิจารณาดวงของว่าที่ดาวซัลโวฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพัน
โดยใช้ศาสตร์วันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟาก พร้อมปัจจัยผู้เสริมดวงอย่างโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เฮดโค้ชที่มีดีกรีอดีตทีมชาติไทย
เช่นเดียวกับอุปสรรคสำคัญต่อการคว้าแชมป์ของไทย อาจารย์พาทินีได้เปิดดวงของอัลเฟรด ริดเดิล กุนซือที่ไร้ดวงกับการคว้าแชมป์อาเซียนคัพ กับโบอาสโซลอสซาศูนย์หน้าคนสำคัญของทีมการูด้า ใน
เพราะฉะนั้นแสดงว่าศึกครั้งนี้เนี่ยคือเขาจะต้องมีการสู้กันอย่างสูสี แต่ว่าพอพิจารณาดวงของโค้ชซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่
มาสู่เขาได้ จากที่ดูดวงโค้ชทางประเทศไทยนะคะ
มีดาวเสาร์โคจรเข้ามา ดาวเสาร์เนี่ยที่จริงมันแปลว่าความกดดันความเครียด
แสดงว่าตอนนี้โค้ชของทางประเทศไทยเนี่ยมีความกดดันอย่างมาก

ซึ่งความกดดันตรงนี้เองเนี่ยทำให้มันเป็นแรงผลัก
ที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้
ยังไม่ประสบความสำเร็จในฟุตบอลอาเซียนครับ
เพราะเป็นลักษณะโคจรของดวงดาว
ที่ยังไม่เอื้อต่อปัจจัยความสำเร็จ

ดวงเขาเนี่ยในช่วงปี สองพันแปด กับ สองพันสิบสอง เนี่ย
เป็นดาวจันทร์กับดาวดาวพฤหัส
ซึ่งมันยังไม่ค่อยมีอิทธิพล
ในการที่จะช่วยส่งเสริมเขาสักเท่าไหร่
เขาก็เลยยังยังไม่ประสบความสำเร็จในในในตอนนั้น
แต่ว่าดวงตอนนี้เนี่ยคือในปีนี้
มีดาวมหาอุดโคจรเข้ามาในดวงเขา
ก็เลยมีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้
คำตอบของดวงชะตาทั้งหมดอยู่ที่สองนัดของนัดชิงชนะเลิศ
และเราจะได้รู้กันว่าธีรสินแดงดา
เหมาะสมที่จะควบบัลลังก์ดาวซันโวสูงสุด
และพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์หรือไม่